ส่วนเหตุการณ์นี้ความคืบหน้าเหตุการณ์อุกอาจที่ขอนแก่นครับ
ชายอายุ สามสิบแปด ปีตั้งใจจะไปรอดูลูกสาวได้รับบทเป็นนางไอ
ขบวนแห่บุญบ้างไฟนางไอเป็นตัวละครในวรรณกรรมพื้นบ้าน
ในพื้นภาคอีสานเนี่ยนะครับปรากฏว่าถูกทำร้ายครับ
จากวัยรุ่นในหมู่บ้านเดียวกันยิงใส่ห้านัดตายเลยฮะ
ตำรวจจับตัวมือปืนได้แล้วครับ
ทุกคนกำลังช่วยปั๊มหัวใจให้นายชวลิตอายุ สามสิบแปด ปีโดนยิงเข้าที่ลำตัวหลายนัดเลยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนใกล้กับตลาดในพื้นที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
แล้วฝนก็ตกด้วยก็ต้องกางร่มกันช่วยกันปั๊มหัวใจ
เปียกทั้งฝนชุ่มทั้งเลือดครับ
หลังจากนั้นนำตัวนายชาวลิตส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายไม่รอดครับเขาตาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณทางโค้งถนนกลางหมู่บ้านหนองกรุงใหญ่
ตำรวจก็กั้นพื้นที่เอาไว้ไปเจอมอเตอร์ไซค์สีดำเทาไม่ติดป้ายทะเบียนจอดอยู่
บริเวณช่องหน้ารถเจอปลอกใส่อาวุธปืน แล้วบนถนนนั้นก็มีปลอกกระสุนขนาด เก้า มม ตกอยู่ สาม ปลอกรถคันนี้นะครับ
แล้วก็กั้นโปลิสไลน์เอาไว้แล้วก็ไปเจอเนี่ยครับ ซอง ปลอกใส่อาวุธปืนที่เหน็บเก็บเอาไว้ที่บริเวณช่องหน้ารถ
ผู้กำกับการสพกระนวลครับตรวจสอบที่เกิดเหตุและสั่งการให้ชุดสืบลงพื้นที่ขยายผล
คุมตัวชายต้องสงสัยได้หนึ่งคนคือนายเสกสิทธิ์อายุ สามสิบสอง ปี คนบ้านเดียวกันกับผู้ตายนะครับ
แล้วทั้งคู่รู้จักกันดีเคยต้องโทษคดียาเสพติดพร้อมกัน
บ่ายที่ผ่านมาครับ ตำรวจคุมตัวนายชัยพรอายุ สามสิบ ปี มาสอบปากคำนี่อีกคนหนึ่งนะฮะ
หลังจากนั้นพาไปชี้จุดเกิดเหตุช่วงประมาณสี่โมงเย็น
นายชัยพรหรือนายเมครับอ้างว่าตอนเกิดเหตุช่วงสี่โมงเย็น
หลังจากที่นายเสกสิทธิ์ ยิงนายแย้มตัวเองเห็นปืนตกอยู่ที่พื้น
ก็เลยเก็บปืนแล้ววิ่งหนีเข้าไปในซอย
เขายืนยันว่าไม่ได้เป็นมือปืนคนที่สอง
แล้วดูวงจรปิดนี้นะครับคุณผู้ชม
วงจรปิดบ้านของนายแย้มผู้ตาย
ที่บันทึกภาพขณะที่นายแย้มขี่ซาเล้งออกจากบ้าน
พร้อมกับนายเอและเพื่อนรวมแล้วสี่คน
ไปดูขบวนแห่บุญบ้างไฟที่ลูกสาวได้รับบทเป็นนางไอ่
จะผ่านสี่แยกหน้าหมู่บ้าน
กล้องตัวเดียวกันบันทึกภาพครับ

และในเมชัยพรผู้ก่อเหตุ

วนดูในแย้มที่บ้านจอดอยู่หน้าบ้าน
อยู่แป๊บหนึ่งนี่ฮะจอดดูอยู่
มองดูแล้วไม่มีใครอยู่บ้าน
ออกไปรับในเมก่อนไปก่อเหตุยิงในแย้ม

นี่นะฮะทีมข่าวได้ภาพกล้องวงจรปิดหลังเกิดเหตุด้วยครับ

พอหลังเกิดเหตุเหล่านี้เป็นหลักฐานเด็ดทั้งหมดเลยนะครับ
หลังเกิดเหตุเส้นทางการหลบหนีของ

วิ่งหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุ
ที่ลูกศรสีแดงชี้อาจจะเห็นภาพไม่ค่อยชัดนะครับ

เพราะว่าภาพจะมีทั้งรั้วบังร่มบังด้วย

วิ่งมาเห็นไหมวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งมาเนี่ย
หลังจากนั้นทั้งสองคนเดินผ่านกล้องตัวที่สอง

จังหวะนี้ครับอลองดูภาพวงจรปิดขยายใหญ่ก่อนได้เลยครับ
นี่เดินไปแล้วแล้วดูเลิกลักมองซ้ายมองขวาหันหลังฝนก็
ยังตกอยู่นะฮะเดินเปียกฝนเดินเดินไปจากขวาไปซ้ายครับดู
ไม่ทันให้ดูอีกครั้งเราสแนปเป็นภาพนิ่งมาให้ด้วยนะฮะ
คุณยายในบ้านนี่ก็เห็นว่ามีคนเดินผ่านไปก็ไม่ได้เอะใจไม่ได้คิดอะไร
สองคนนั้นก็เดินผ่านไป พ้นมุมกล้องวงจรปิดไปครับ
เดินผ่านกล้องมุมนี้ไปแบบเร่งรีบในโกเหมือนถืออะไรบางอย่างเอาไว้ในมือด้วย
กล้องอีกตัวหนึ่งครับเห็นว่าผู้ก่อเหตุทั้งสองคนรับภาพมุมนี้มาครับ
นี่ฮะลูกศรสีแดงชี้ เดินกลับบ้านไปอีกทางหนึ่ง
ในเมเดินกลับบ้านไปอีกทางส่วนในโกเดินแยกไปที่บ้านของตัวเอง
จังหวะนี้ครับเพราะเหมือนว่าพอเดินมาปั๊บเนี่ยมันจะมีทางเลี้ยว
แล้วก็เลี้ยวมาได้เขาก็แยกกัน
อีกหนึ่งคนเป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าเพิ่งกลับบ้านมาได้สองวัน
มาเที่ยวงานบุญบ้างไฟตอนที่ยืนยืนอยู่เห็นคนก่อเหตุยืนคล่อมรถมอเตอร์ไซค
ตะโกนถามว่าไอ้แย้มอยู่ไหนตะโกนอยู่สามครั้ง
พอเห็นหน้ากันก็ยิงเลย ได้ยินเสียงสี่นัด
จากนั้นผู้ชายอีกคนหนึ่งหยิบปืนขึ้นมายิงซ้ำแล้วก็วิ่งหนีไป
ซึ่งพยานคนนี้ครับเขายืนยันว่าจำหน้าคนก่อเหตุทั้งสองคนได้
เพราะเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน
พี่เคี่ยววิมลวันนักข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปพูดคุยกับเมียของผู้ก่อเหตุ
เล่าว่าวันที่เกิดเรื่อง ตัวเธอกับลูกสาวอายุสองขวบ
นั่งดูขบวนแห่บุญบ้างไฟ จู่ๆผู้ตายเนี่ย มาด่าเธอ
มาด่าเธอสาดเสียเทเสียจากนั้นก็มาชกเธอเข้าที่หน้า
แล้วถีบที่หน้าอก เขามาทำร้ายฉันต่อหน้าลูกเลย
ลูกฉันก็ยังเล็กเธอก็เลยโทรบอกผัวเธอคือในโก
ผัวคงจะโกรธแทนเมียมาทำเมียกูทำไม
แล้วก็ไปก่อเหตุดังกล่าวก็น่าจะเป็นการสางแค้นให้เมีย
ที่โดนคนตายนั้นทำร้ายก่อนหน้านั้น
นอกจากนี้ครับเมียในโกบอกว่าผู้ตายเคยขู่ว่า
ถ้าเจอที่ไหนจะฆ่าให้ตายทั้งครอบครัว
วันนี้เธอรู้ว่าผัวเธอโดนจับ เธอก็อยากจะบอกว่า
ฉันจะไม่ไปไหน ฉันจะรออยู่ตรงนี้
จะไม่ทอดทิ้งไปไหน
ภรรยาของคนตายนะคะก็เล่าบอกว่า

เธอก็ได้ยินนะเสียงปืนดังปั้งปั้งปั้งหลายนัดอะ

นาทีนั้นน่ะเธอเห็นสามีตัวเองนอนจมกองเลือดอยู่
ได้แต่กรีดร้องขอความช่วยเหลือค่ะ
ตอนนั้นเชื่อนะว่าสามีจะไม่ตาย
แต่สุดท้ายสามีก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

นัดที่เข้าไปเนี่ยเข้าจุดสำคัญทุกจุด
อกซ้ายอกขวาแขนขวาลำตัวและเข้าหัวค่ะ

แต่เธอมองว่าสามีก็ไม่ได้ไปข่มขู่อะไรเลย

เราก็ถามว่ามันมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาอะไรบ้างไหม
เธอบอกเธอไม่รู้เรื่องเพราะตัวเธอเองก็ขายลอตเตอรี่
และสามีเธอก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลยอะค่ะ
ยังไม่ขวหัวใจนะพี่เข้าใจปะ เขาก็ไม่มีเขาก็ว่าเคยมีคำขอโทษหนู หรือว่ากับยาหนูพ่อแม่ แฟนหนูจะคำ

มีแต่เรื่องจอมปลอมสั่งเรื่องขึ้นมาเบิด

ถ้า ถ้าผู้หญิงคนนั้น
มันบ่ได้มาว่าให้แฟนหนู
ทางด้านของนายเสกสิทธิ์หรือนายโกนะคะ
คนก่อเหตุก็บอกว่าเขาก่อเหตุคนเดียว
เพราะเขาแค้นที่ผู้ตายไปถีบหน้าเมียกับหน้าลูกสาวเขา

ว่าเขาไปแจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่มลูกน้องในคดียาเสพติด
ซึ่งเขาก็บอกไปแล้วว่าเขาไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
แต่ที่ผ่านมาผู้ตายก็ข่มขู่มาตลอด
เขาก็พยายามเลี่ยงแล้วพยายามจะอดทนแล้ว
แต่สุดท้ายมันหมดและความอดทนที่มี
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปดักรอเลย
ที่ขบวนแห่บุญบ้างไฟตั้งใจจะไปเคลียร์ปัญหา
แต่ผู้ตายวิ่งเข้าใส่เขาก่อนแล้วก็บอกมึงตาย

ทีมข่าวไปที่บ้านของผู้ตายนะคะซึ่งก็เตรียมพื้นที่จัดงานศพอยู่
พ่อของผู้ตายก็บอกว่าตั้งใจจะเผาศพลูกวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้
แล้วยืนยันด้วยว่าจะดำเนินคดีถึงที่สุด
ถ้าคดีไม่คืบก็จะไปร้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้ลูกถูกยิงอย่างอุกอาจแล้วก็โหดเยี่ยมมาก
ส่วนที่คนร้ายอ้างว่าลูกชายไปขู่ฆ่าไปทำร้ายเมียไปทำร้ายลูกของคนก่อเหตุเนี่ย
พ่อไม่เชื่อพ่อไม่เชื่อว่าลูกพ่อจะเป็นคนแบบนั้น
แต่แน่ล่ะคนก่อเหตุจะพูดอะไรก็พูดได้สิ
ลูกพ่อตายไปแล้วนี่ลุกขึ้นมาพูดอะไรไม่ได้แล้วอะ
แล้วไม่ต้องมาเลยนะ ไม่ต้องมางานศพไม่ต้องมาไหว้ขอขมา
ไม่ต้องมาขออโหสิกรรมอะไรทั้งสิ้นพ่อไม่ให้ค่ะ
เมืองต้นนะคะนายโกถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ข้อหาตามพรบออาวุธปืนก็คือมีการครอบครองปืน
พกพาปืนแล้วก็ยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตรวมถึงมีข้อหาเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
คือเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้านะคะ ส่วนที่อ้างว่าป้องกันตัวเนี่ย
ที่บอกว่าไปถึงจุดเกิดเหตุแล้วผู้ตายวิ่งเข้าใส่ก่อนใช่ไหมแล้วพูดว่ามึงตายเขาก็เลยยิง
คือเขาบอกดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ย คนร้ายมาวนอยู่หน้าบ้าน แล้วก็ไปรับผู้ต้องหาอีกคน
ก่อนไปก่อเหตุยิงกลางขบวนแห่ อะ มันก็ต้องดูกันที่พยานหลักฐานแหละค่ะ
คำว่าป้องกันตัวใครก็พูดได้แต่สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่เขาจะดูตามพยานหลักฐาน
ว่ามันตรงตามนั้นจริงไหมและมันเป็นการป้องกันตัวที่สมเหตุสมผลหรือเปล่า
จากภาพวงจรปิดแล้วก็พยานบุคคลแล้วอยากให้คุณผู้ชมและมิ้นดูหลักฐานชิ้นนี้ไปพร้อมๆกัน
แชทข้อความก่อนเกิดเรื่องหนึ่งวันนายโกทักไปหานายแย้มแต่ส่วนใหญ่แชทข้อความนี้ก็จะหนักซ้ายนะฮะ
ก็คือทักไปคุยอยู่ฝ่ายเดียวอีกฝ่ายไม่ค่อยได้ตอบอะไรสักเท่าไหร่
ส่งข้อความไปครับไปหานายแย้มสาระสำคัญนะฮะคิดว่านายแย้มเนี่ยจ้องจะหาเรื่องตัวเขา
ทั้งๆที่ตัวของนายโกนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ลูกน้องนายแย้มถูกจับคดียาเสพติด
แล้วก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนแจ้งข้อมูลให้ตำรวจจับนะ ซึ่ง ในโกเนี่ยส่งข้อความไปหานายแย้มเยอะมาก เออ
ลองไล่ดูครับ นี่ฮะ เออ นี่ค่ะเขาบอกว่าเนี่ยผมไปทำอะไรให้ พี่เป็นอะไรทำไมมาว่าผม
ผมก็อยู่ของผมดีไม่ได้ไปทำอะไรให้พี่เลยพี่ก็ว่าผมเออว่าผมอยู่ได้ผมน้อยใจนะ
ลูกน้องพี่ถูกจับก็มาบอกว่าผมแจ้งจับผมไม่ได้ทำอะ เนี่ยครับ
นี่คือสิ่งที่ตัวของนายโกนั้นส่งข้อความไปอธิบายให้นายแย้ม
นายแย้มไม่ได้มีตอบกลับเลยสักข้อความเดียว
ขณะที่เมียของผู้ตายส่งแชท ที่เมียของในโก ก็คือเมียของผู้ก่อเหตุ
ทักข้อความมานี่ครับมิ้นคุณผู้ชม แสดงความเสียใจเป็นข้อความที่แสดงความเสียใจ
แต่ก็บอกว่าในแย้มไม่น่าไปทำร้ายเธอก่อนเลย เพราะทำให้ในโก่โมโหและไม่พอใจ
ขณะเดียวกันครับบอกด้วยว่าตอนเกิดเหตุนายแย้มเนี่ยเป็นคนชักปืนออกมาก่อน
และลูกน้องอีกสามคนก็ยืนรุมในโกเขาก็เลยจำเป็นต้องยิงป้องกันตัว
เมียของผู้ก่อเหตุส่งข้อความมาหาเมียของผู้ตาย
เพื่อแสดงความเสียใจ แล้วก็อธิบายเรื่องที่เกิดขึ้น
ประโยคเดียวที่เมียของผู้ตายตอบกลับไปก็คือกูจะลากคอมันมา รวมถึงนี่ฮะ
เมื่อวันเสาร์ สิบแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีหลังจากที่อีกฝ่ายหนึ่งเขียนข้อความมาเยอะมาก
ว่าเดี๋ยวก็รู้ดอก นี่ฮะ ทุ่มกว่าก็ยังมีการเขียนข้อความอีกเยอะ
โต้กันไปโต้กันมา หลักฐานเหล่านี้ข้อมูลเหล่านี้เชื่อว่า
น่าจะอยู่ในมือของตำรวจแล้ว ผิดถูกอย่างไรว่ากันไปตามพยานหลักฐานและกระบวนการทางกฎหมาย
แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครับ ถ้าเล่าข่าวบอกว่ามีแก๊งวัยรุ่น